ปิดท้ายดีกว่าเดือนนี้เดือนมหามงคลนะคะวันแม่แห่งชาตินั่นเองนะคะ
ก็ทหารนาวิกโยธินกองทัพเรือทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นาย
ก็ร่วมแปลอักษรเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา สิบสอง สิงหาคม
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
หลังจากพิสูจน์ธารก่อนถูกจะแบ่งเรากิดฐานเกินไป
ด้วยนั้นไอเทซอีสานจะแข่งเรามีเกิดซักอย่างเพิ่ม

มีเทพธรรม
แม่คือแม่ของคนไทย
ผู้เป็นแรงแห่งใจ
แม่คือแม่ของคนไทย ผู้เป็นแรงแห่งใจ ให้พ่อของแผ่น
เป็นการแสดงพลังจริงๆนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ
ทุกคนก็เต็มที่มากๆ
ใช่ค่ะ เป็นการร่วมการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ

ก็ได้ร่วมการจัดกิจกรรมแบบนี้นะคะ
ก็เดือนนี้เป็นเดือนมหามงคลตลอดทั้งเดือนแล้วค่ะ

ใส่เสื้อสีฟ้าผู้ประกาศข่าวของเราก็ร่วมกันใส่เสื้อแบบนี้
เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านด้วยนะคะ

วันนี้ครบถ้วนค่ะข่าวบนโลกโซเชียลในวันศุกร์แบบนี้นะคะ
หวังว่าคุณผู้ชมคงจะมีความสุขนะคะ
แล้วก็ขอให้วันหยุดสุดสัปดาห์พักผ่อนชาร์จพลังชีวิตให้เต็มที่